อีกเหตุหนึ่งเป็นข่าวใหญ่นะฮะ
จ่าเบิร์ตหน่วยสวาสตร์คลั่งฮะ
เมาแล้วก็รัวปืนยิงในผับจนทำให้มีคนตายนะฮะ
คนตายนั้นก็เป็นคนสนิทนักการเมืองท้องถิ่นในพื้นที่ตรังด้วยนะครับ ใช่ค่ะ

จ่าเบิร์ตเป็นตำรวจหน่วยสวาสตร์
เคยเป็นอดีตกาดของผับแห่งนี้
แล้วก็กลายมาเป็นลูกค้าประจำของร้านแห่งนี้
และเมื่อคืนนี้มีเรื่องกับโต๊ะข้าง
เดินเอาอาวุธปืนไปจ่อยิงหลังเขา
จ่อยิงตรงศีรษะจนทะลุปากนะคุณ

และเหตุนี้มันเกี่ยวข้องกับทั้งเรื่องของอาวุธปืนละหนึ่งอย่างนะ
เรื่องของการเป็นตำรวจหน่วยสวาสตร์ด้วยนะ
แล้วก็ล่าสุดที่ตรังเขามีการปิดล้อม
เพื่อจะจับกลุ่มจ่าเบิร์ตผู้ก่อเหตุคนนี้
แล้วเขาว่าย่องไปขโมยปืนยาวและเสื้อเกราะหลวงไปแล้วด้วย

เหตุแรกก่อนก็คือเหตุที่เกิดขึ้นในผับนะครับ
เกิดขึ้นช่วงตีหนึ่งเศษที่ผ่านมานะครับ
พบผู้เสียชีวิตคือนายจิตกรคงจันทร์หรือว่านายขาว

แล้วก็เป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงของจังหวัดตรังครับ

ถูกยิงด้วยปืนพกสั้นขนาดเก้ามมที่หลังศีรษะสองนัด

อกจากนี้สะบักหลังซ้ายโดนอีกสามนัด

รวมเก้านัดเนี่ยคุณเป็นการเจาะยิงนะครับ
สภาพนอนคว่ำหน้าเสียชีวิตจมกองเลือดครับ
อกจากนี้ยังมีผู้บาดเจ็บอีกสองคนนะฮะ
ผู้บาดเจ็บรายแรกเป็นเพื่อนของผู้เสียชีวิต
คือนายเอกพฤษเพชรัตน์หรือว่านายต้อม
ถูกยิงเข้าที่สะโพกซ้ายหนึ่งนัด

น่าจะถูกลุกหลงคุณเพราะเป็นนักเที่ยวนะครับ
ก็ถูกกระสุนลูกหลงเข้าที่ข้อศอกซ้ายหนึ่งนัด

ก่อนนำตัวผู้บาดเจ็บทั้งสองส่งโรงพยาบาลตรัง

ปลอกกระสุนปืนเก้ามมจำนวนสิบเอ็ดปลอก
ตกอยู่ที่พื้นหัวกระสุนหนึ่งหัว
แล้วก็ลูกกระสุนปืนที่ยังไม่ได้ใช้งานอีกหนึ่งนัดครับ
จากการสอบสวนทราบว่ากลุ่มผู้เสียชีวิตมากันสามคน
แล้วก็มานั่งดื่มกินในช่วงเที่ยงคืนณผับแห่งนี้
ส่วนจ่าสิบตำรวจชุติพลนาคแก้วหรือว่าจ่าเบิร์ตเนี่ยนะฮะ
เป็นผู้บังคับหมู่งานป้องกันและปราบปรามสภ.บ้านหนองเอื้องนะคุณนะ
ซึ่งช่วยราชการชุดปฏิบัติงานพิเศษศรีตรังหรือว่าหน่วยสวาท
ก็มานั่งดื่มกินพร้อมกับเพื่อนตำรวจรวมสองนาย
โดยที่ตำรวจทั้งสองนายคือจ่าเบิร์ตผู้ก่อเหตุกับเพื่อน
เคยเป็นอดีตกาดของผับแห่งนี้
จะลาออกไปได้ประมาณหนึ่งเดือน
แต่ก็มาเป็นลูกค้าประจำของผับแห่งนี้นะครับ
หลังเกิดเหตุจ่อยิงกันเรียบร้อยแล้ว
ทางกาดของร้านเข้าล็อกตัวผู้ก่อเหตุ
และสำคัญที่สุดต้องยื้อแย่งอาวุธปืนมาได้
แต่ผู้ก่อเหตุและเพื่อนสะบัดตัวคุณ
เหตุอุกอาจนี้นะฮะมีพยานที่เห็นเหตุการณ์หลายคน
เพราะว่าในผับนะยังมีลูกค้าอยู่ยี่สิบโต๊ะ
ใช่ค่ะแล้วคนที่เห็นเหตุการณ์หนึ่งในนั้นคือใครล่ะ
เป็นพนักงานเสิร์ฟ เราคุยกับนางสาวแอนค่ะ ครับ
เขาก็เล่าให้ฟังว่าทั้งสองนายนะ
ตำรวจทั้งสองนายมานั่งดื่มกินแล้วเมาเยอะ
คงจะดื่มกินมาจากที่อื่นแล้วค่ะก็เมามาอยู่แล้ว
ทีนี้คนก่อเหตุจะถีบเก้าอี้คือ
ถีบเก้าอี้แล้วก็เด็นไปโดนฝั่งผู้ตาย

ใช่เพราะว่าโต๊ะผู้ตายมันอยู่ติดกัน

จ่าเบิร์ตไม่รู้คิดอะไรถีบเก้าอี้ไป

ใช่แล้วเขาก็ลุกขึ้นไปไปผลักจ่าเบิร์ต
หลังจากนั้นเนี่ยก็เดินขึ้นมาทางบันไดชั้นสองนาทีนั้นแหละ ครับ
จ่าเบิร์ตที่เอาปืนชักปืนเดินตามประกบหลังแล้วก็ยิง

จ่อยิงใส่หัวก่อนแล้วก็ยิงจุดอื่นนะฮะ

จนผู้ตายล้มฟุบเสียชีวิตคาที่ฮะ
เพื่อนของผู้ตายตอนนั้นก็รีบลุกจากโต๊ะ
จะไปช่วยปรากฏทำให้จ่า เบิร์ตเนี่ยผู้ก่อเหตุเนี่ย โดน ด้วย
ยิงใส่อีกนะฮะใช่ค่ะ
แล้วก็คนยิงอะค่ะชักปืนตามหลังมา
แล้วก็ยิงจากด้านล่างค่ะประมาณห้านัด ตามหลังคนเดียวค่ะ ซึ่งก็หลังจากนั้นเพื่อนผู้ ตอนนั้นคนเยอะไหม อืมแล้ว
ตายอะค่ะเดินขึ้นไปเดินขึ้นไปช่วยตามหลังตอนนั้นคือช่วยไม่ทันแล้วก็ยิงไปแล้วแล้วก็เพื่อนผู้ตายอะค่ะโดนยิงไปด้วย โอ้โหเนี่ยฮะคุณ
ทั้งหมดเจ็ดปากพยานก็คือพนักงานเสิร์ฟของร้านทั้ง
แล้วก็อาจจะต้องเรียกสอบปากคำทางด้านของลูกค้าหรือพยานคนอื่นด้วย
เบื้องต้นให้การสอดคล้องไปในทิศทางเดียวกัน
และปมเหตุคาดว่ามาจากเรื่องที่คำเหม็นกันภายในร้าน
เหตุซึ่งหน้าเนี่ยนะฮะแต่ก็ยังไม่ได้ตัดประเด็นใดๆทิ้งนะครับ
คุณผู้ชมฮะที่ตรังเนี่ยตอนนี้ต้องปิดเมืองล่าเลยนะ
ตั้งแต่ช่วงแปดโมงเช้าที่ผ่านมา
เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิเศษศรีตรังหรือว่าหน่วยสวาท

นำกำลังชุดสืบสวนทั้งในและนอกเครื่องแบบกว่า ห้าสิบ นายนะครับ
นำโดยภูมิกับการสืบสวนสอบสวนของภูธรจังหวัดตรัง
พันตำรวจเอกรัฐกรภักดีวานิชเนี่ยนะฮะทำการปิดล้อมห้องทำงาน
ของหน่วยสวาทั้งหมดภายในรั้วด้านหลัง
ของกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตรัง
หลังจากสืบทราบและมีเบาะแสนะครับ
หลังจากที่จ่าเบิร์ตหรือว่าจ่าสิบตรีชุติพล
ก่อเหตุที่สถานบันเทิงที่ผับเมื่อคืนนี้แล้ว
ได้เข้ามาขโมยอาวุธปืนยาว และเสื้อเกราะของราชการไป อืม ค่ะ

เพราะขโมยปืนไปอีกขโมยอาวุธสงครามไปอีกนะครับ
ขณะนี้เจ้าหน้าที่ปิดล้อมห้องทำงานของหน่วยสวาทั้งหมด
พร้อมกับเดินเท้าลาดตะเวนรอบบริเวณ
ขณะเดียวกันมีการแบ่งกำลังออกเป็นสองชุด
ลงพื้นที่บ้านคนสนิทของจ่าเบิร์ตผู้ก่อเหตุ

ทั้งนี้ยังไม่มีข้อมูลยืนยันนะครับ
ว่าผู้ก่อเหตุอยู่ระหว่างหลบหนีหรือสามารถควบคุมตัวได้แล้ว
ตำรวจนะฮะหน่วยสวาสซึ่งจริงก็ทำงานเดียวกันกับผู้ก่อเหตุเนี่ยนะ
ก็ต้องลงพื้นที่ปิดเมืองล่าแหละนะฮะคุณผู้ชม
ข่าวนี้ต้องติดตามความคืบหน้าให้ดีนะครับ